ต่อกันที่เรื่องน่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องกันดีกว่านะคะ
สำหรับพิธีวิวาที่เพิ่งผ่านไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

แล้วก็เพื่อนสนิทแล้วก็ญาติสนิทด้วยค่ะ
ถือเลขดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
จูงมือเกินก้าวเข้าสู่ประตูวิวานะคะ
สำหรับโบชยาดาแล้วก็ไฮโซแบงค์
ร้อยเอกกฤชพลเสวตนันค่ะ
คบหาดูใจกันมาเกือบสี่ปี

ได้เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไทย
ณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ
ท่ามกลางแขกเรือเพื่อนสนิทนอกวงการ

ซึ่งก็รวมถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องอาชิ
ที่อยู่ร่วมในช่วงเวลาสำคัญของคุณแม่ด้วยค่ะ

ถูกเผยแพร่โดยสตูดิโอจากกวินโฟโตกราฟี่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะช่างภาพมือฉมัง
ลั่นชัตเตอร์ให้กับคู่รักคนดังในวงการบันเทิงมาแล้วมากมายค่ะ